เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาหลายวันอยู่พอสมควร
กับเหตุการณ์เพื่อนบ้านที่ลักษณะเหมือนเขามีปากมีเสียงกัน

หรือว่ามันบันดาลโทษะ
คนหนึ่งไปเอารถออกมาแล้วก็ขับไปชนอีกคนนึง

จนทำให้คนที่ใส่เสื้อขาวเสียชีวิต

เพราะว่าทางตำรวจเนี่ยสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
นั่นก็คือนายภัยบูลสั่งสารอายุห้าสิบหกปี
ผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ก่อเหตุขับ
รถเก๋งพุ่งชนนายสุพรรณญาติบรรทุงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี

แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านในหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้

อย่างที่เห็นในคลิปในภาพวงจรปิดนะครับ
ก็ตัวนายภัยบูลเนี่ยเข้ามอบตัวที่สพเมืองพระนครศรีอยุธยา

แล้วก็เป็นห่วงครอบครัวเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เขาเองหลบหนีไปอยู่ที่อำเภอแม่กรอง

ก่อเหตุพุ่งชนนายสุพรรณจริง

แล้วก็ทำลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ

ดูจากในภาพเนี่ยเหมือนว่ารถมันจะถอยลำบาก

เหมือนมันจะไปกีดขวางหรือเปล่า
แต่เขาบอกแบบนี้ว่าที่ทำลงไปเนี่ย

ปัญหาความขัดแย้งสมัยเป็นกรรมการ

เป็นความแค้นฝังลึกฝังเก่า

แล้วที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัว

ใกล้กันเขาพูดแบบนี้ว่า

ทำอะไรดังโครมคลามจอดรถ
วางสิ่งของกีดขวาง
เรื่อยมา จนมาถึงวันเกิดเหตุ

เพื่อจะไปทำงานคือรับจ้างขับรถ
พอเดินทางมาเดินมาอยู่ที่หน้าบ้าน

แล้วก็มองหน้าลักษณะหาเรื่องอะ

แล้วเหมือนกับว่ายักษ์คิ้วให้อะไรอย่างนี้นะคะ

เขาก็บอกว่าก็ยังยับยั้งชั่งใจได้นะ

เขาเหลือไปมองผู้เสียชีวิต

สุดท้ายทนไม่ไหว

จังหวะถอยรถแล้วเหยียบคันเร่งเต็มที่ชนเลย
โอ้โห แต่ว่าเราดูจากคลิปแล้วก็เห็นนะว่าผู้ตายก้มหน้ารดน้ำต้นไม้อยู่ อะ ใช่ ค่ะ
ภาพวงจรปิดมันบอกแบบนั้น
เป็นหลักฐานนะครับยังไงซะตำรวจเองก็ไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมด

ไปลองฟังเสียงของผู้ต้องหานายไพบูลย์สั่งสารเขาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยฮะ เสียใจครับ ผมเกิดมาก็ไม่เคยทำแบบนี้เสียใจและขอโทษนะครับ ผมรับกรรมครับ อืม ครับ ครับ พี่พี่อยากจะไปขมาศพอะไรไหมครับ
มันพลั้งยังไงครับวันนั้นถามจริงๆครับ ไม่รู้หรอก ผมไม่เคยทำแต่ว่ามันทำมาได้ไงวันนั้นขอโทษสังคมด้วยครับ อืมมันชั่ววูบจริงๆนะนะคะ
ออกมาขอโทษแบบนี้จริงมีภาพตอนที่เขาเข้าไปอยู่ในคุกแล้วด้วยนะตอนควบคุมตัว

พันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีนาคผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยาระบุว่า
เบื้องต้นนะครับได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็รับทราบข้อกล่าวหาและยอมรับว่าเจตนาชนจริง
แต่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเนื่องจากเป็นเพื่อนบ้านกัน
แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยหลายครั้งเป็นเวลาหลายปี
จากการที่ผู้เสียชีวิตเคยจอดรถหรือว่าตั้งราวตักผ้าล้ำหน้าบ้านอะไรแบบนั้นนะครับ
แล้วก็ประกอบกับชอบทำเสียงดังแล้วก็บางครั้งก็พูดจาดูถูกคือมีปากเสียงกันว่าง่าย
หลังจากตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จนะครับ
โดยผู้ต้องหาปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ใช่
จริงแล้วคนเราทุกคนอยากเป็นคนดีไม่มีใครอยากทำพลาด
เพียงแค่ควบคุมยับยั้งได้มากน้อยเท่าไหร่เท่านั้นเอง
แต่คือเขาก็ไปถามเพื่อนบ้านมาเขาบอกว่าคุณภัยบูลเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน
หัวร้อนง่ายเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
คืออารมณ์ชั่ววูบมันเกิดขึ้นรวดเร็วเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องมีสติ
ใจเย็นกันไว้นะคะ